คุณผู้ชมครับชัดข่าวเที่ยงช่วงนี้ติดตามเหตุการณ์ที่พ่อแม่จากจังหวัดนครสวรรค์ตามหาลูกสาว สิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นโรคอัลไซเมอร์หายไปเกือบสัปดาห์วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะเป็นการตามหาจากมีที่มีการบอกเล่ากันมาว่ามีคนที่หน้าคล้าย
อยู่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ เราจะมาติดตามความคืบหน้านะคะ กับคุณสุรศักดิ์
จันทนเปลินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
สวัสดีค่ะคุณสุรศักดิ์ค่ะ สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
คุณสุรศักดิ์คะสรุปแล้วคนที่ไปพบว่าหน้าคล้ายอะนะคะอยู่ที่พื้นที่จังหวัดขอนแก่น
สรุปเป็นคนเดียวกันไหมคะที่ตามหาตัว
ตอนนี้ยืนยันแล้วนะครับจากจากคุณพ่อเด็กได้ได้คุยกันทางโทรศัพท์นะครับ
แล้วก็มีการส่งรูปทางไลน์ยืนยันว่าใช่ลูกตัวเองแน่นอนครับ
ผู้กำกับอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ได้เตรียมรถเพื่อที่จะพาพ่อแม่เด็กไปรับเด็กกลับมาบ้านนะครับ
ช่วงหลังเที่ยงนี้ครับ ค่ะแล้ว
แล้วตอนนี้คือ หญิงสาวอายุ สิบเจ็ด ปีตอนนี้อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น
ตำรวจกำลังเตรียม ตัวจะไปรับพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะอ่า ใช่

ค่ะแล้วพ่อแม่ได้เห็นภาพและยืนยันด้วยตัวเองเลยไหมคะ
ยืนยันด้วยตัวเองครับมีคำพูดที่ผมถ่ายคลิปส่งไปให้มีครับ
คนที่ไปเจอได้เล่าเหตุการณ์ให้คุณสุรศักดิ์ฟังไหมครับว่าไปเจอน้องอยู่ที่ไหนอย่างไร
ไปอยู่กับใครหรือว่าสภาพน้องเป็นอย่างไรบ้างครับ
คือเบื้องต้นตอนนี้ผมไม่ไม่สามารถติดต่อคนที่เจอได้นะครับ
คือเขาเขาเขาประสานมาจากอ่าเจ้าที่ตำรวจฝั่งฝั่งขอนแก่นกับ
ของตำรวจของขอนแก่นใช่ไหมฮะใช่ครับ
ผม ค่ะแล้วน้อง
เบื้องต้นที่ได้คุยกับตำรวจน้องมีสภาพเป็นอย่างไรคะตอนนี้
เบื้องต้นน้องเขาก็หลงลืมนะครับ

คุยไปคุยมาก็วนกลับไปถามว่า

เหมือนเขาเป็นคนหลงลืมจริงนะครับ
ค่ะ คุณ สุรศักดิ์คะได้พูดคุยกับตำรวจไหมคะว่า อ่า
ได้คุยกับน้องเดินทางไปถึงขอนแก่นได้อย่างไรคะจากนครสวรรค์
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขายังไม่ขอเปิดเผยอะไรครับ

คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่กับคุณสุรศักดิ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
สภาพจิตใจเพราะว่า เจอลูกสาว แล้วอ่าดีใจ มาก ครับ

ผมได้ยินจากคุณพ่อคุณแม่เขาพูดมานะครับ
เมื่อวานเนี้ยมีคนเขาแจ้งเบาะแสเด็กเข้ามา
ใช่ครับแล้วมาวันนี้ถึงมาเจออีกทีที่ขอนแก่น

อายุทยาก่อนแล้วก็ต่อไปที่ขอนแก่นอย่างนี้เหรอฮะ
น่าจะขึ้นรถไฟฟรีไปครับ

ค่ะคุณสุรศักดิ์คะตำรวจต้องการอะไรหลักฐานอะไรเพิ่มเติมจากคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ
เพื่อที่จะยืนยันว่าเป็นครอบครัวเดียวกันจริง
เขามีใบเกิดอะไรยืนยันอยู่แล้วทางคุณพ่อคุณแม่

วันที่หายไปได้สอบถามทางคุณพ่อคุณแม่ไหมครับว่าคลาดกันกับลูกได้อย่างไร
ลูกหายไปได้อย่างไรครับเพราะว่าไปกับพ่อแม่ด้วยนะฮะ
อ่าเบื้องเบื้องต้นคืออย่างนี้ครับคุณพ่อคุณพ่อทำงานอ่าพวกเกี่ยวกับอ่าพืชไล่อยู่ที่ตาคีอ่าตากฟ้า

แล้วส่วนคุณแม่ต้องมาฟอกไตที่นครสวรรค์ที่โรงพยาบาลรวมแพทย์นะครับ

แล้วก็ให้ลูกมาเฝ้า แล้วหลัง กล้องในโรงพยาบาลช่วงประมาณสิบโมงยี่สิบนาที
น้องน้องเขาได้ลุกจากที่นั่งออกไปนอกโรงพยาบาลแล้วหายไปจากตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา

คุณแม่ฟอกไตเสร็จประมาณสักสี่โมงห้าโมงเย็นนะครับ คุณแม่ก็มาหาลูกไม่เจอ
ก็เลยโทรไปคุยกับพ่อแล้วก็ขอทางโรงพยาบาลเขาเปิดกล้องวงจรปิดให้ดู
ก็มีว่าน้องเขาเดินเดินออกจากที่นั่งเฝ้าแม่ออกมาหน้าโรงพยาบาลแล้วก็หายหายไปพ้นจากกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลครับ

จากจากในภาพน้องออกมาคนเดียวหรือว่ามีคนพาออกมาไหมฮะ
ไม่มีคนพาออกมาออกมาคนเดียวครับ
ค่ะ คุณสุรศักดิ์คะได้พูดคุยกับตำรวจไหมคะว่า ตอนนี้ในขณะที่น้องรออยู่หรือว่าหลังจากนี้จะพาน้องไปตรวจร่างกายอะไรหรือไม่คะ
เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องต้องต้องทำตามระเบียบของเขานะครับก็คือต้องไปรับตัวน้องกลับมาก่อนแล้วอาจจะมีการส่ง ส่งไปโรงพยาบาลตรวจร่างกายว่ามีอะไรอะไรยังไงหรือเปล่า ครับ
ครับแต่เบื้องต้นยังไม่สามารถเปิดเผยได้ใช่ไหมครับว่าน้องนั้นไปกับใครตอนเจอนั้นอยู่กับใครหรือว่ายังไงสาเหตุในการหายตัวไปในครั้งนี้
ใช่ครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ขอเปิดเผยตรงนี้ ครับครับคาดว่าวันนี้จะเจอกันตอนกี่โมงครับระหว่างคุณพ่อคุณแม่กับน้องคนนี้
จากนครสวรรค์ไปขอนแก่นน่าจะใช้เวลาไม่เกินสามถึงสี่ชั่วโมงครับ
ขอบคุณคุณสุรศักดิ์จันทนเปลินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดนครสวรรค์
สำหรับเหตุการณ์ที่ แม่คลาดกับลูก
ขณะที่พาแม่นะคะไปฟอกไตที่โรงพยาบาลรวมแพทย์จังหวัดนครสวรรค์
ตอนนี้พบแล้วนะคะหายไปเกือบสัปดาห์นะคะอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น
แต่ว่ายังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียด นะคะว่าไปเจอได้อย่างไรครับ
และหายไปได้อย่างไรออกจากโรงพยาบาลไปได้อย่างไร
แต่ที่สำคัญคือตอนนี้พบตัวแล้ว
ขั้นตอนต่อไปก็คือการน่าจะเป็นการพาน้องมาตรวจร่างกาย